เศรษฐีป้ายแดงวันนี้สินแสชัยมีเคล็ดลับดี
ที่จะทำให้พ่อค้าแม่ค้ารวยรวยรวย
จากนั้นจะพาไปพบกับร้านปิ้งย่างไอเดียเจ๋ง
ที่นำเอาเรื่องความเชื่อความศรัทธาและดวงชะตา
ประยุกต์ใช้กับเมนูและร้านสร้างเป็นจุดขายทำรายได้พุ่งพลวด
จากนั้นจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านขนมไทยบ้านดารา
ร้านบุฟเฟ่ขนมไทยสูตรโบราณรสชาติต้นตำรับ
ที่มีให้เลือกกินได้ไม่อั้นกว่าสามสิบเมนูต่อวัน
ไอเดียที่ใครก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ทำเงินได้
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ

เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ด
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการเศรษฐีป้ายแด

รายการวันนี้นะคะก็ขอเอาใจพ่อค้าแม่ขายเต็มที่ไปเลยนะคะ
กับเคล็ดลับเสริมรวยจากสินแสชัยนะคะ
ไปดูว่าร้านรวงที่คุณจับอยู่ตอนนี้นะคะถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยหรือเปล่า
อันนี้เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย

การจัดวางข้าวของไม่ตรงจุดนี่แหละ

บางร้านขายดีอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าปรับอีกนิดอีกหน่อย

ถ้าอย่างนั้นนะคะอย่ารอช้าไปดูเคล็ดลับความรวยกัน
สินแสชัย

ผมมาวัดองศาแล้วเนี่ยข้างหลังมันผิดทิศใต้
พิงอยู่ทิศใต้ที่องศา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง องศา
ซึ่งเป็นองศาดีมันเป็นพลังมังกรตัวเมีย

แต่ทีเนี้ยผมมาดูเตาไฟก็ถูกนะฮะ

ซิงค์น้ำมันสูงกว่าเตาไฟ
เมื่อซิงค์น้ำมันสูงกว่าเตาไฟหนึ่งขยันก็จริงนะแต่เหลือน้อยนิดเดียวเอง

เพราะว่าหนึ่งถ้าเตาไฟโดนน้ำข่มเขาเรียกว่า

อ่า อ่า จริงค่ะ
ไม่เป็นไรเอาชื่อเสียงไว้ก่อนขาดทุนช่างมัน
ถ้าคุณลดก๊อกน้ำลงก็เกิดความ balance กับเตาไฟ

คุณก็กำไรมากขึ้นก็คือยอดรายได้มากขึ้น
คุณก็จะมีเหลือเก็บจากยอดรายได้อันนี้
น้ำอย่าสูงกับไฟห้ามตรงข้ามกับไฟ
ห้ามหลังพิงกันโดยเด็ดขาดอยู่เยื้องกันหรือระนาบเดียวกันได้
แก้นิดเดียวก็ดีแล้ว
ตะวันตกเป็นจุดแห่งการเงินแห่งทรัพย์ของคุณ
คุณย้ายพัดลมตัวนั้นเอามาไว้ฝั่งนี้

มันต้องไปวางอยู่ในตำแหน่งของหน้าโทรทัศน์

ในปีนี้ทิศใต้คุณลองเอาปลามาเล่นดู
เพราะปีทิศใต้เต่าดำไปบุก
เพราะฉะนั้นพวกอาหารที่มาจากน้ำทะเล
หรือน้ำคลองอะหรือน้ำในบ่อหรือน้ำในลำคลองอะไรต่างๆจะขายดี
แล้วเอาไอ้ขนมอย่างนี้แอบไว้ข้างก่อน
เอาปลามาอ้าปากทอดกรอบๆมาอ้าปาก
รับรองลูกค้าจะชี้เลยนี่มีตัวเดียวเมาส์

ร้านค้านี้หน้าร้านหันทิศเหนือหลังร้านพิงทิศใต้

เพราะฉะนั้นทิศตะวันตกจะต้องมีเสียงสายน้ำ

เพราะนั้นเตาไฟหรือก๊อกน้ำก็ดี

หน้าร้านที่เป็นทิศเหนือหลังร้านเป็นทิศใต้นะครับ
เราควรจะโชว์หนึ่งปลาเช่นปลาทอดปลานึ่ง
มาวางไว้หน้าร้านหันหน้าไปทางทิศเหนือ
รับรองได้ขายดีรู้เรื่องครับ
นี่เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับ
ลับที่สินแสชัยนำมาฝากในวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ
แล้วคุณจะรวยรวยรวย
เมื่อสักครู่ครับแม่เนยเขาได้พูดถึงเรื่องห่วงจุ้ยกันไปแล้ว
ถ้าเรื่องห่วงจุ้ยนะฮะไม่มีร้านไหนที่จะเน้นตั้งใจทำเรื่องฮวงจุ้ย

ใช่ฮะมีเรื่องของมูเตรูมาฝากกันเลยนะครับ

เขานำเอาเรื่องราวความเชื่อมาแมทช์กับการทำธุรกิจของเขาได้อย่างลงตัวนะฮะ
จนตอนนี้ครับทำให้ขายดิบขายดีปังปุริเยมาก
และครับผมและตอนนี้ครับคุณพี่เขาอยู่ในสตูดิโอของเราแล้ว

ลักษณะเหมือนกับแบบว่า

ค่ะมาในแนวแบบมูเตลูแสดงว่าเราเป็นสายมูไหม

ผมมองภาพว่าการที่เอาความเชื่ออะไรมามาเป็นธีม
เราสามารถที่จะหยิบจับเล่นได้หลายอย่างหลายรูปแบบมาก
มันมีทั้งไทยทั้งเทศทั้งจีนทั้งฝรั่งอินเดียมันมีความเชื่อหมดเลย

โอ้โห จริงเมนูนี้มันก็ดูหลากหลายเหมือนกัน
ลอง อธิบายหน่อยได้ไหมครับ ครับผมตอนแรกผมทำร้านเนื้อย่างใช่ไหมค่ะ
ผมก็ตั้งใจจะทำให้มันไม่เหมือนที่ไหนอยู่แล้ว
ด้วยการที่สร้างใหม่ทั้งหมดเลย อืม
ตั้งแต่เมนูชื่อเมนูวัตถุดิบผมคิดใหม่ทั้งหมด ค่ะ
แล้วก็ที่ตั้งใจก็คือให้เป็นเนื้อไทยครับ
จริงแล้วเนื้อไทยมันก็ไม่ได้แย่นะ
มันสามารถเอามาปรุงได้สามารถทำให้เกิดเป็นเมนูที่มันดีและเทียบเท่ากับ
เนื้อนอก อ๋อ จะบอกว่ากลิ่นหอมแล้วก็น่าทานมากค่ะ เนื้อนอกได้ ใช่ครับ
แต่ว่าขอถามหน่อยที่ใบตองกำลังคีบคือจะเห็นว่าการหั่นเนื้อเนี่ย
จะหั่นแบบเป็นลูกเต๋าใช่ไหมคะใช่ครับใช่ครับอันนี้มีแนวคิดอะไรยังไงคะ
Texture ของเนื้อจริงๆอะมันจะอยู่ที่ความจุยซี่ข้างในเนื้อ
ซึ่งถ้าเราสไลด์ออกไปมันจะไม่ได้รสเลือดมันจะไม่ได้ texture การเคี้ยวสัมผัส
มันจะขาดหลายๆอย่าง ใช่ เป็น medium rare ชุ่มฉ่ำของเนื้อ
แปลว่าคุณแจ๊คเป็นคนชอบทานเนื้อไหม ใช่ไหมเลยรู้เรื่องเนื้อดีอะ พอสมควร
อันนี้คือเมนูอะไร เมนูอะไรฮะคุณแจ็คอธิบายนิดนึง ทางนี้จะเป็นเนื้อสี่อย่างครับ เป็นเนื้อ standard สี่อย่าง
จะชื่อว่าคงกระพันฝันหวาน หนุมานคลุกฝุ่น หนุมานถวายแหวน
ครับ อ๋ อ แล้วก็เสือเผ่นร้องไห้ครับ ก็ ตัวแรกก็คือมันจะเป็นตัว standard โอ้โห ชื่อก็ น่า ทาน
ก็คือเป็นชื่อร้านผมนั่นแหละก็เป็นคงกระพันฝันหวาน ก็จะเป็นเนื้อซอสบาร์บีคิวครับ ครับ
แล้วก็ฮานุมานคุกฝุ่นตัวนี้ก็จะคลุกข้าวคั่วเข้ามาฮานุมานถวายแหวน
ตัวนี้มันก็คู่กับการย่างคู่กับพวกเนยน้ำมันเนื้ออยู่แล้วก็คือตัวหอมหัวใหญ่
แล้วก็เสือเผ็ดร้องไห้เสือเผ็ดร้องไห้ก็เป็นเนื้อเสือ ลูกค้ากินแล้วหนีเจ้าของร้องไห้ลูกค้ากินแล้วหนี
ฝั่งนี้คือ เสือเผ่นร้องไห้คือเป็นเนื้อส่วนเสือร้องไห้แล้วก็ทำเอ่อที่มันเป็นเอ่อ

หิวแล้ว ได้ค่ะลูกค้า อันนี้เรียกว่าอะไรชิ้นอาหารส่วนไหนนี้
ตัวนี้จะเป็นโคพันฝันหวานครับตัวนี้
คุณแจ๊คแล้วอย่างเงี้ถ้าเป็นเนื้อสี่อย่าง
มันสามารถคลุกรวมกันมิกซ์ด้วยกันได้
จริงอะคือมันจะเป็นแต่ละอย่างอยู่ในกระทะเดียวครับ

อร่อยมาก แหวนอยู่ตรงนี้ แล้วจริงๆแล้วยังมีอีกสามเมนูพิเศษของทางร้านใช่ไหมคะคุณแจ็ค

ผมพยายามจะสร้างให้มันมีเป็นแบบว่า

ประการ ก็จินนี่จ๋า จินนี่จ๋า
ก็ลิ้นซิ่งครับ ลิ้น
ซิ่ง ลิ้นเราเนี่ย ชื่อเก๋มากเมนู ชื่อเก๋ทุกเมนู
จะมีมันแบบว่ามีความเป็นมา
โดยที่ผมสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดเลย ถูอีกค่ะถูอีกแรงอีกค่ะแรงอีกนิดนึงค่ะขึ้นมาเลยค่ะมาเลยค่ะจินนี่จินนี่เอาค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ความเชื่อใช่ไหมคือจินนี่มันก็เป็นแบบเป็นแบบว่าการขอพร
จากตะเกียงก็เป็นหนึ่งในความเชื่อเหมือนกันที่ผมดึงมาจากเป็นการ์ตูนอย่างนี้เนี่ย

คือผมตั้งใจให้มันมีความเป็น
เขาเรียกว่าอะไรแขกหน่อยครับผม
ก็เสริมความหวานให้กับมันด้วย

ตัวในตะเกียงเนี่ยก็จะเป็น

โอ้ว้าว
ก็คือเมนูนี้รสชาติจะเป็นแนวอินเดีย

ไม่ใช่อินเดียจ๋าๆจะมีความหอมหวาน
มั่นใจว่าไม่มีใครทำเมนูเนื้อที่ใส่น้ำผึ้งแน่
อันนี้เป็นเมนูจินนี่จ๋า
เก๋มากอันนี้ผ่านไป จินนี่จ๋าแล้วมีเมนูอะไรอีกคะ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูลิ้นซิ่งครับ ลิ้นซิ่งคือลิ้นซิ่ง
มันก็มีคอนเซ็ปต์แปลกๆก็คือเอ่อผมมองให้มันเปรียบเทียบกับ
นักบิดความเร็ววัยรุ่นอะไรพวกนี้ใช่ครับ

ว่าแบบว่าเขามีเขาต้องมีความเชื่อเป็นของตัวเขาเอง
เขาถึงทำตัวอย่างนั้นเขาถึงศรัทธาในสิ่งที่เขาทำ

ใช่ครับผมเลยมองเป็นลิ้นซิ่งเพราะว่า การกินลิ้นที่อร่อยจริง ค่ะ

แล้วเหรอคะเนี่ยเราต้องทานแบบสุกไง ลิ้นซิ่งบายพี่แจ็คคุณแจ็ค
อืม อร่อยครับ น้ำจิ้มไม่ต้อง เป็นไง ค่ะ
คุณแจ็คบอกทานกับพริกไทยเกลือมะนาว พออร่อยครับนี่ครับ ค่ะ ต้องไปลอง
ลิ้นซิ่งส่วนอีกหนึ่งเมนูไฮไลท์ของร้านก็คือ ครับผมตัวนี้ชื่อว่า
ไหสวรรค์พันประการครับ ไหสวรรค์พันประการ
หน่อยค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็น story ที่ ที่ผมมองจากหม้อแม่นาคกับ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
ผมก็ไปเล่นนิยามว่าเออผมคงกักขังความอร่อย

ไว้ในนั้น
ก็จะให้ลูกค้าจุดไฟตรงกลาง
ตรงกระดาษแดงเนี่ย ตรงไหนะครับตรงกลางนะครับ

ปล่อยพันธนาการออกมาเลยมาค่ะคุณแผน
โอมมะลึกกีมะลึกกีเพียง โอ้ย
นี่คือ คาถา ไม่เหมาะกับเป็นขุนแผนเลยอะ

ลองถูกกันเองเลย ใช่ครับภายในร้านเลย จะบอกว่าหอมมากคุณผู้ชม เก่งมากๆเลยเออนะเพราะว่าจริงไม่ได้
ไอเดียความคิดและความเป็นไปได้ที่มันสามารถอยู่ด้วยกันแล้วลงตัว
แต่อีกหนึ่งจุดเด่นนะของร้านนี้ก็คือ ครับ

ผมมองภาพเซียมซีนี่มันก็เหมือนการเสี่ยงดวง
ใช่แล้วเหมาะกับเรานะ
แล้วในเซ็มซีนี่คืออะไรคะ

แล้วก็คือถ้า ให้เราเลือกใช่ไหมลูกค้าห้ามแอบดูแล้วก็เลือก ใช่ครับผม เลือกเลยเลือกเลย
เราได้เซียมซีแล้วยังไงต่อคุณแจ๊ค ได้มาแล้วค่ะ จะดูว่า
ตอนนี้มีอยู่แล้วถึง สามสาขาครับ ครับผมที่ไหนบ้างครับ
ก็จะมีที่หนองจอกกับที่บางแสนครับ
บางแสนอยู่ข้างหลังมบูรพาพอดีเลยครับ

ฝากร้านคงกระพันเนื้อย่างด้วยนะครับผม
ก็ตามเพจโคพันเนื้อย่างติดกันเลยครับ

ขอบคุณครับ

ไปที่เรื่องราวของเด็กวัยรุ่นกันบ้าง
เด็กวัยรุ่นวัยเราไรเราเลย

เรื่องของเด็กวัยรุ่นที่ใบตองจะพูดถึงนี่นะคะ
พี่ทั้งสองรวมไปถึงคุณผู้ชมเอง

เพราะเด็กคนนี้เขามีเงินล้านตั้งแต่อายุเพียงแค่สิบแปดปี

ปีจำไม่ได้เลยว่าทำอะไรอยู่

บอกเลยนะจริงแท้ไม่ได้โม้แต่ประการใด

และทำอะไรถึงได้รวยแบบนี้

ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจข้าวกรอบสยามครับ
ชื่อข้าวกรอบสยามเนี่ยมันมันมีจุดเริ่มต้นคื
ขนมตอนแรกเนี่ยครับวางขายที่มาเลเซียเนาะ

ก็เลยอยากจะมีคำว่าไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง

ทำไมที่เปิดตัวที่มาเลเซียนะครับ

เรากินแล้วมันมีคำว่าเหนียวคำว่าแข็ง

ตอน สิบสี่ ปีเนี่ยบิ๊กทำข้าวกรอบแล้ว

ได้เจออะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยเห็น
เราเน้นเป็นตลาดเช้าตลาดเย็น

สามถุงร้อย ถ้าผู้สูงอายุเราแนะนำเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อบ

ก็คุณแม่ก็คอยบอกตลอดนะครับ

แต่ว่าที่แกจะพูดเสมอคือแบบเรื่องใจเย็นๆ
ในระหว่าง เจ็ด ปีที่ผ่านมานี้ก็ได้เจออะไรหลาย ๆ อย่าง

คือเราเราดูจากการที่เราไปออกอีเวนต์
แล้วก็จากคนที่มาซื้อของที่ออนไลน์ของเรา
เราเราเก็บข้อมูลตรงนี้แล้วเราก็แบบ
เราได้ผลออกมาก็คือเป็นวัยรุ่นเป็นผู้หญิง

หลังจากเกิดโควิดนะครับก็คือแบบ
แต่ก่อนที่เราก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราเคยออกอีเวนต์หรือว่า

รายได้หลักของเราก็หายไป
ทีนี้เราก็เลยมามองว่าสินค้าของเราเนี่ย

ก็เลยมีโอกาสได้ไปขายที่นั่นครับ
ที่เราจะเอาไปขายที่ต่างประเทศนะครับ
ตัวสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นรสถั่วลิสงงาขาวนะครับ

ตัวนี้จะเป็นสีดำเนี่ยจะเป็นรสเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ
หากลูกค้าไปเที่ยวต่างประเทศเจอแล้วก็อย่าลืมแวะซื้อกันด้วยนะครับ
ก็สีที่เราเลือกใช้ที่เป็นสีน้ำเงินกับสีดำเนี่ย
เพราะว่าบิ๊กอยากจะให้ความรู้สึกที่มันดูพรีเมียม
มันก็จะมีมูลค่าในตัวค่อนข้างสูงครับ
เราก็เลยอยากจะดึงตรงนี้ออกมาให้มันดูพรีเมียมขึ้นครับ
ปัจจุบันนะครับก็จะมี สอง รูปแบบนะครับ
ก็คือวิ่งเข้าหาลูกค้าเลยนะครับ
กับอีกอันนึงคือเรามีทีมของเราอยู่ต่างประเทศ
แล้วก็คอยหาตลาดที่ต่างประเทศ
มีมองตัวเองว่าเราอยากจะเป็นบริษัทที่ทำผลิตภัณฑ์
เพราะว่าอยากให้คนรู้จักแบรนด์ข้าวกรอบสยามมากยิ่งขึ้น
นี่ฮะตะลึงตะลึงตะลึงตะลึง ตึง ตึง ตะลึง แน่นอน ตึงตะลึง ตึง บอก อายุเลยอะ ตอนอายุน้องอายุแค่สิบแปดเนี่ยก็ได้

ตัวเองแล้ว แต่ยังท่าตะลึงตะลึงอยู่เลยนะครับ แต่พี่ป้องอายุสิบแปดคือเต้นท่านี้ค่ะ จะบอกว่าน้องเขาเก่งมากๆจริงๆค่ะ
มั่นใจว่าอนาคตนะคะได้เป็นนักธุรกิจอีกยาวไกลแน่นอน
ใช่แล้วค่ะพี่เนยคือคุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันนะคะอายุ
มันไม่ใช่ปัญหาคิดอะไรได้เราต้องรีบลงมือทำนะคะ
ไม่แน่นะว่าพรุ่งนี้เศรษฐีป้ายแดงคนใหม่อาจเป็นคุณ
เพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะช่วงหน้าค่ะจะมีนักธุรกิจมาร่วมพูดคุยกับเรา
ส่วนจะเป็นใครแล้วก็ธุรกิจอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
น่ากินไปหมดทุกอย่างเลยไม่
ใช่ยอืม อืมอืมอืมอืม อืม มันน่ารักอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตองใบตองใบตองทีนิว เดี๋ยวก่อน ทำไมกินจกจบตับ ฮะ
ตุ๊บตับอยู่คนเดียวไหนว่าจะกินพร้อมกัน เอาก็บอกให้ทานพร้อมกันไง
ทำไมพี่พี่ไม่ตักอะคะ โอ้ใครจะไปทานเจ๊ล่ะครับ ใช่แล้วมัน
รักอะใครจะไปกินลง

ตักเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นเลย อืมอืมอืมเอานะ
ครับและนี่คือบุฟเฟ่ขนมหวานนะฮะ
จากร้านขนมไทยบ้านดาราครับ
นี่เลยค่ะจะบอกว่าหน้าตาน่า

ไหว้ เป็นขนมมงคล แต่ว่า เก้าอย่าง อ๋อใช่ว่าเป็นอ๋อเห รอ

มะม่วงด้วย อะขอบคุณค่ะ อ่าเอานะทุก

ร้านขนมไทยบ้านดาราครับสวัสดีครับ

คือขนมไทยเนี่ยมันมีเยอะมากนะคะ
ซึ่งบางอย่างเนี่ยใบตองเองก็ไม่รู้จัก

ขนาดแบบว่าเราเป็นคนชอบทานขนมไทย

อันนี้คือขนมอะไรอันนี้คือขนมไข่ปลาค่ะ

ขนมมงคลที่ใช้ในงานแต่ง ใช่
แม่ก็ใช้งานแต่งเหมือนกัน คุณก็ใช้ นั่น ทุกคนหยุด อร่อยมาก ไข่ปลา อร่อยมากใช่ไหมจริงอร่อยมาก อร่อยมาก ทุกคนหยุดเลยอร่อยมาก เอาอย่างนี้ดีกว่า ให้พี่ดาราแนะนำดีกว่าว่าวันนี้เอาอะไร
มาบ้างคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ยกบาร์บุฟเฟ่มาเลยทั้งหมด
ประมาณยี่สิบเจ็ดชนิดจะมีทองเอกเสน่ห์จันทร์นะคะมีวุ้นกุหลาบแก้วนะคะ

ทองหยอดฝอยทองและที่สำคัญคือเม็ดขนุนเผือกค่ะ ข้าวเหนียวดำเปียกค่ะ ข้าวเหนียวดำ

หน้า ต่างๆนะคะ ใส่ไส้เสวยค่ะ ครับ ค่ะ
ลืมกลืนค่ะ แล้วก็ขนม ลืมกลืน
พระพายค่ะที่โรยงาใช่ค่ะ ค่ะเป็นขนม อ๋อโรยงา
คนงานแต่ง อะมีต่อมาต่อฝั่งนี้ค่ะเยอะอีก อันนี้ค่ะอันนี้สวยงามมากเลยค่ะพี่ดารา อันนี้คือขนมผกากรอง

รสหวานน้อยก่อนนะคะใช่ค่ะเริ่มจากหวานน้อยก่อน
ไล่ไปจนหวานมาก ใช่ค่ะแล้วก็ค่อยๆทานมาจนถึงตัวสุดท้าย
พวกทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุน ใช่ค่ะ อ๋ออันนี้จะหวานที่สุด
คือถ้าเราเริ่มทานจากอันนี้ทุกอย่างก็คือจะจืดหมดเลยค่ะ
แล้วเราก็จะไปตัดรสด้วยขนมช่อม่วงก็จะไม่เลี่ยนเวลาทาน
บุฟเฟ่นะคะจะทานได้เยอะหน่อย รู้ว่าอันไหนที่ลูกค้าแบบว่าหยิบเยอะสุดคะ
แบบดีสุดขายดีสุด ก็จะมีเสน่ห์จันทร์นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเม็ดขนุนเผือกค่ะ
เห็นเมนูเยอะมากมายขนาดนี้นะครับจะบอกว่าเห็นราคาแล้วต้องว้าวครับ
ทำไมคะ ค่ะ เพราะบุฟเฟ่ทั้งหมดนี่นะฮะ อิ่มได้ด้วยราคาคนละเพียงเจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเก้าบาท จริงเหรอจริงค่ะ เป็นไปได้กินได้หมดเลย
เก้าบาท จริงค่ะ ก็คือที่ร้านเราอะค่ะ ทำไมถูกขนาดนี้ฮะ
อยู่ที่บางคนทีสมุทรสงครามนะคะตรงนั้นน่ะคือแหล่งวัตถุดิบหลักของขนมไทยทั้งหมดเลย
เราก็เลยซื้อของได้ถูกค่ะ อย่างมะม่วงเนี่ยก็เราก็ซื้อจากสวนเลย แถวนั้นเป็นสวน

น้อยกว่าปกติใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ การเลือกวัตถุดิบเนี่ยนะฮะมันต้องเป็นยังไงเพราะมันดูแบบรายละเอียดมันเยอะ ใช่อันดับแรกเลยนะคะต้องสดใหม่ทุก วันถ้าจะเป็นตัวมะพร้าวอ่อนเนี่ยก็ต้องเป็นมะพร้าวน้ำหอม ดำเนินสะดวกนะคะส่วนตัวมะม่วงเนี่ยเราก็จะใช้เป็นมะ ค่ะ ค่ะ
สวนดำเนินอีกนะคะ สุดสำคัญของขนมไทยที่เห็นบ่อยเลยนะกะทิ
กะทิใช่ค่ะกะทิเนี่ยก็คือว่าต้องใช้เป็นกะทิสดนะคะ
แล้วก็เอามาขูดใหม่ใหม่ใช้ใหม่เลยทำใหม่เลย
ใช่ค่ะใช้หัวกะทิสดเป็นหลักแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวก็สำคัญค่ะ
ต้องใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ค่ะแล้วมันจะหอมหวานอร่อยกว่า
แล้วทำไมคุณดาราถึงคิดทำเป็นบุฟเฟ่ครับ ของพรีเมียมขนาดนี้นะ
เริ่มต้นเนี่ยเมื่อประมาณสักสี่ปีแล้วนะคะ
ขายแบบออนไลน์อยู่แล้วก็ไม่ได้มีหน้าร้านเลย
พอ feedback ดีขึ้นมีรายได้จากการขายขนมไทยเนี่ยก็เลยคุยกับคุณย่าคุณยายว่า
จะขายจริงๆแล้วนะอะไรเงี้ยก็คิดว่าจะทำเป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้าตอนแรกตั้งใจว่าทำแค่เดือนเดียวค่ะก็เลยคิดโปรโมชั่นตอนแรกห้าสิบเก้าบาทนะคะ อ่า ใช่ค่ะ ห้าสิบ เก้าบาท ใช่ค่ะปรากฏว่าคนไทยอะค่ะ ครับ โน้ถูกกว่านี้ อีก ถูก กว่าเจ็ดสิบ เก้าอีก
มันมีความรักขนมไทยอยู่ในตัวอยู่แล้วอะค่ะพอรู้ว่าเป็นบุฟเฟ่ด้วย
มีความหลากหลายของขนมเดินมาดูได้เลยอย่างเงี้ย
เขาก็เลยแบบ feedback กลับมาดีมากดีดีดีจนก็เลยทำต่อ
แรกก็จะหยุดแล้วเพราะว่ากลัวทำไม่ไหวค่ะแล้วพอดี
ลูกค้าก็โทรเข้ามาถามตลอดเลยทำเลยกลายเป็นว่าเราทำยาว
เป็นจุดเด่นของร้านเราไปเลยค่ะบุฟเฟ่ขนมไทย บุฟเฟ่ขนมไทย
ใช่ค่ะ อยากไปนะแล้วบุฟเฟ่ดีดีแบบนี้ทานได้ทุกวันไหมคะ
แต่ก่อนเนี่ยเราจะมีสามรอบนะคะรอบละหนึ่งร้อยท่านค่ะ
แต่ตอนนี้ด้วยโควิดนะคะเราก็เลยปรับลงเหลือแค่
จะเหลือแค่รอบละห้าสิบท่านค่ะต้องจองหรือ
ขนมไทยบ้านดารานะคะ อ่าจองล่วงหน้าประมาณตอนนี้ สิบห้า วันหรือถึงหนึ่งเดือนนะคะ ครับ
เพราะว่าเรารับจำนวนจำกัดใช่ค่ะ ค่ะแล้วอยากรู้ว่าลูกค้าที่ไปที่ร้านนะคะ
พี่ดารามาจากไหนคะไกลสุดที่ไหนหรือว่า ค่ะ สิ
เท่าที่ได้คุยนะคะก็จะประมาณอ่ามีเชียงใหม่มีสงขลาค่ะ มาจากเชียงใหม่
ใช่ค่ะ แล้วอายุอายุเยอะด้วยนะคะคือตั้งใจมากเราก็ดีใจอะค่ะสงขลาเลยเหรอคะ
คนอายุเยอะก็เล่นเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็บอกลูกหลานนะคะให้พามา
เราก็ดีใจมากอันนี้ดีใจมากเลย ตั้งใจมาเลยค่ะ ตรงมาตั้งใจมาที่
ดีใจมากเลย อืมเอาละค่ะฟังคุณดาราเล่ามาขนาดนี้แล้ว ดีใจค่ะ
อยากเห็นภาพแล้วก็อยากเห็นขบวนการผลิตจังเลยค่ะว่าทำไมกระแสตอบรับถึงได้ดีขนาดนี้

โอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะครับว่าอลังการงานบุฟเฟ่จริง
ที่เห็นนี่ก็คือขนมไทยทั้งนั้นเลยล่ะครับดูสิครับ
เลือกหยิบเลือกทานไม่ถูกเลย แต่แต่แต่บอกไว้ก่อนเลยครับว่า
ไม่ได้ดีแค่หน้าตาเท่านั้นนะครับรสชาติเขาเนี่ยก็ดีไม่แพ้หน้าตาเลยล่ะครับ
วันนี้มาจากสมุทรสาครครับมหาชัยครับ
ที่นี่มาเป็นครั้งที่สามแล้วครับติดใจข้าวเหนียวมะม่วงครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงที่นี่อร่อยดี ผมมาจากราชบุรีครับ
ก็รู้สึกว่าอร่อยดีครับ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
รสชาติขนมที่นี่จะไม่ออกหวาน ไม่เคยมีที่ไหนเขาบุฟเฟ่เป็นขนมไทย
อร่อยสมคำล่ำลือค่ะ เจ็ดสิบเก้า บาทนี่ถือว่าถูกมากนะครับ
ก็ดีใจนะคะที่คนตอบรับกระแสขนมไทยของเราดีมากๆเลยอะค่ะ
มันก็ทำให้เรามีกำลังใจตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเรามีแค่สิบห้าเมนูอะค่ะ
แต่ตอนนี้มีเกือบ สามสิบ เมนูแล้วค่ะ ถ้าตรงไหนที่เราสามารถฝึกบุคลากรของเรา
มีความชำนาญมากขึ้นนะคะก็จะพยายามเพิ่มเติมไปอีกค่ะ
มากมากเลยล่ะครับน่ารักทั้งลูกค้าและแม่ค้าเลยทีเดียว
แบบนี้ต้องขอดูวิธีการทำขนมกันหน่อยอยากรู้จริงครับว่าเขาทำกันยังไง
ลูกค้าถึงพูดเป็นเสียงเดียวกันถึงความอร่อยได้ขนาดนี้
ตอนนี้นะคะนุ่นก็กำลังทำถั่วแปบไส้ของถั่วแปบไส้กุ้งนะคะ
ที่เป็นอีกหนึ่งขนมที่อยู่ในไลน์บุฟเฟ่ของเรานะคะ อ่าวัตถุดิบที่ใช้นะคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออ่าตัวเนื้อกุ้งนะคะ
เนื้อกุ้งต้องเป็นกุ้งสดนะคะ จะมีตัวมะพร้าวอะค่ะ
มะพร้าวที่เราจะใช้ผัดลงไปก็ต้องเลือกเป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ
แก่กำลังดีนะคะ จะต้องเน้นเรื่องมะพร้าวเนี่ยสำคัญ
เพราะขนมไทยวัตถุดิบหลักมันมีไม่กี่อย่างค่ะ ที่นี่จะเน้นเป็นใช้น้ำตาลมะ
พร้าวแท้นะคะ เพราะว่ามันจะหอมหวานใช้ของอัมพวานี่เองนะคะ
สวยงามมากเลยล่ะครับกว่าจะเสร็จแต่ละอย่าง
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวเชื่อแล้วว่าพิถีพิถันกันทุกขั้นตอนจริงเลยล่ะครับ
โอ้ยดู ดีจังเลย อะค่ะแล้วก็แบบน่าทานน่าทำมาก ดู ดี สวยงาม อืม
ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ คือเนยอะชอบทำอย่างที่บอกตอนแรก
ค่ะ แล้วก็สามีอะก็ชอบทานขนมหวานด้วย ก็อยากจะก็เลยอยากทำให้
อยากทำให้สามีทาน ค่ะ เลยสั่งที่บ้านดารา
เอาเวลามาทำพิธีกรดีกว่า แต่ว่าเราควรจะมีแบบเสน่ห์ปลายจวักอะไรของเราไว้บ้าง
น้อยสักเมนูได้ไหมคะ ได้ค่ะวันนี้วันนี้เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว
วันนี้เตรียมมาให้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าวันนี้พี่เนยและพวกเราจะได้ทำเมนูอะไรกันบ้าง
อันนี้อะไรคะพี่ดารา อันนี้คือขนมผักกากรองที่เราเห็นเป็นดอกไม้สวยๆด้านหน้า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

นี่อะไรอะ ไม่ จะถามพี่ดาราว่า มีคนที่มาทำมาทานขนมที่ร้านนะคะขอให้เปิดซออ้าวโอ้โหน้องมาหลาย ชั้นจังเลย
อย่างนี้มีไหมคะ ใช่ อ๋อมีค่ะปกตินุ่นก็จะสอนจะเป็น
ก็จะมาเหมือนเรามาสอนแบบห้าร้อยกว่าบาทอะไรอย่างนี้ค่ะ

โอเคค่ะยังค่ะยังไม่เสร็จอีกค่ะ

ถ้าต้องเลือกสามคนนี้นะฮะไปเป็นลูกมือเอาใคร น่าจะพี่ป้องแหละ ใช่

เดี๋ยวขูดมะพร้าวอะไรอย่างนี้ได้ ไม่ต้องไม่ต้องถามดีกว่าคำถามเนี้ยหลักฐานมันฟ้องเอาอย่างนี้ ค่ะ เลือกไม่ถูกเลย
ลองชิมฝีมือตัวเองดีกว่าดีไหมคะ อะพี่ป้องชิมดีกว่า ค่ะลองชิมดูนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกินหล่นไปบ้างหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวพี่อร่อย พี่อยากกินเลยของพี่อะแนะนำให้กินของพี่ดาราเขา อะ
อืมได้อร่อยนี่นะ อันนี้ของพี่ป้องนะ ครับผม ชิมมันนะคะ

สีใช้ได้แล้วหอมแล้วพร้อมที่จะไปกวนในกระทะแล้วค่ะ
พอเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไปกวน
กวนออกมาก็จะเป็นรูปนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
แล้วก็นี่ไส้ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาแป้งเนี่ยห่อไส้แล้วก็จี่

โดยมากก็จะจีบเป็นรูปดอกผกากองอะค่ะ
แบบว่าเราทำนี่ไส้ก็จะพอดีแป้งก็จะพอดี
ไม่เล็กไม่ใหญ่กว่ากันเท่าไหร่
สุดยอดไปเลยครับคุณผู้ชมคุณยายน้อยนี่นอกจากจะทำขนมอร่อยแล้ว
ยังจะใจดีอีกบอกวิธีทำเราแบบไม่มีกั๊กอีกด้วยล่ะครับ
สมกับเป็นผู้สูงวัยแบบมีคุณภาพจริงเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จขั้นตอนจากทำผักกากองแล้วนะคะ

แบบนี้นี่เองนะคะเคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ
แต่ว่าต่อให้ขายดียังไงแอบรู้มาว่าช่วงโควิด
ก็มีปัญหากระทบหลายเดือนเหมือนกัน

ก็คือโควิดอย่างรอบล่าสุดเลยนะคะ
ก็คือปิดหน้าร้านไปเลยค่ะประมาณสามเดือนค่ะ
ก็ต้องปรับกันใหม่หมดเลยค่ะ
ต้องกลับมาขายแบบออนไลน์ใหม่พรีออเดอร์
แล้วก็วิ่งส่งตามบ้านอย่างนี้ค่ะ

ลูกน้องก็อาจจะต้องลดพนักงานลงนิดนึง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ แต่เราก็ปรับ ตัวให้เข้ากับ สถานการณ์

ใช่ค่ะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์นะคะ
ก็ผ่านมาได้แล้วอย่างนี้ก็เลยอยากจะให้คุณดาราเองเนี่ย
ฝากหน่อยถึงผู้ประกอบการรวมไปถึงคนขายของ
ที่อยู่ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องสู้อะค่ะต้องใช้ใจเป็นหลักเลยนะคะ
อะไรที่เราเคยทำมาขายมาตั้งแต่สิบปียี่สิบปีเนี่ยค่ะ
แล้วตอนนี้มันขายไม่ได้ก็ต้องหยุดค่ะแล้วก็เปลี่ยนใหม่
แต่ว่าไม่อยากให้ไปมองของไกลตัวมันต้องลงทุนเยอะค่ะ
มองของใกล้ตัวค่ะอย่างขนมไทยอย่างนี้ค่ะ
ทำง่ายขายได้แล้วก็คนไทยทานได้ทุกคนค่ะ
แบบนี้ค่ะง่ายแล้วก็จะเปลี่ยนแบบใหม่อะค่ะ
มันก็น่าจะดีขึ้นค่ะต้องสู้นิดนึงค่ะช่วงนี้
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าทุกคนต้องสู้ๆนะคะ แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ
วันนี้เราต้องขอบคุณคุณดารานะคะจากขนมไทยบ้านดารามากมากค่ะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมาก

เริ่มต้นคนแรกคือคุณยายครับไปคุยกับคุณยายกันนะครับ

เดี๋ยวไม่ได้ มันใหญ่ มันใหญ่เกินไป
มันต้องแป้งน้อยๆหน่อย